ได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศแล้วนะครับ

แต่ไม่น่าจะหยุดนะเพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศ

เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าหันไปไหนนี่ฮะ

วันนี้รู้สึกท้องฟ้าอึมครึมอึมครึม
เหมือนมีหมอกเหมือนมีฟ้าหลัวฟ้าหลัว
คุณผมขับรถมาตอนเช้าเนี่ย
ก็สายแล้วเหมือนกันนะเจ็ดโมงกว่า
ปรากฏว่ามีหมอกนะในกรุงเทพ
ใช่นี่เป็นลักษณะของอากาศเย็นที่ค่อยหายไปแล้ว
หลายคนสงสัยเอ๊ะอากาศเย็นนี่มาตอนไหน ครับ

เดี๋ยวมาดูหน่อยแล้วกันนะครับมาตอนไหนตอนนี้เป็นอย่างไร
แล้วก็เราจะได้เจอความเย็นอีกหรือเปล่า

เพราะว่าลักษณะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง
ส่งผลต่อสภาพอากาศในหลายจุดหลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรา
ภาพแรกภาพนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นเหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา

จะพบว่าบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ
กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียว

หย่อมนี้จะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนรวมไปถึงลมหนาวของไทยในอนาคตข้างหน้านะครับ
นี่คือภาพรวมนะครับอย่างที่บอกไปก็คือลักษณะของแสงแดดที่ส่องมาในระยะนี้
เป็นแสงแดดที่เกิดจากท้องฟ้าค่อนข้างโปร่ง
แดดจึงแรงเป็นพิเศษเพราะว่าลมหนาวเข้ามาดูดเอาความชื้นไปหมดนะครับ
ดังนั้นตอนนี้ลมหนาวค่อยอ่อนกำลังลงไปก็ทำให้ความชื้นค่อยแผ่เข้ามา
ดังนั้นพื้นที่ตามใกล้ติดทะเลติดชายฝั่งก็จะมีความชื้นเยอะหน่อย
ก็จะทำให้เกิดลักษณะของหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือกราฟิกนะครับคาดการณ์สถานการณ์ฝนคือสีเขียวที่อยู่บริเวณแถบด้านล่างส่วน
สีฟ้าที่อยู่ด้านบนนี่คือลมหนาวนะครับ
จะสังเกตว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับลมหนาวเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นั้นจะค่อยๆ แตะอยู่ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนใหญ่แถวจีนแถวเวียดนามแถวลาวนะครับ
แต่ถ้าหากเราดูที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับที่ประเทศฟิลิ
จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมครับ
ซึ่งหย่อมนี้เนี่ยนะครับมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นพายุ
ที่มีกำลังแรงลูกต่อไปได้นะครับ
มีการเคลื่อนที่ไปบริเวณทางที่ตะวันตกแล้วก็เบี่ยงไปทางเหนือ
แต่ว่าหลังจากที่พัฒนาความรุนแรงก็จะมีการดูดเอาความเย็นลมหนาวออกมา
ซึ่งจากการตรวจสอบณขณะนี้เนี่ยนะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์จันทร์หน้าเนี่ยนะครับ
เป็นช่วงที่ลมหนาวจะมีกำลังแรงเลยทีเดียวนะครับซึ่งเป็นผลพวงจากพายุลูกนี้แหละ
ซึ่งต้องจับตานะครับเพราะว่าลมหนาวครั้งนี้จะแรงกว่าครั้งก่อน
แรงในรอบหลายปีเลยทีเดียวนะครับ
ลุ้นกันว่าจะสามารถที่จะทำให้อุณหภูมิในไทยของเราเนี่ยนะครับ
เย็นลงได้มากน้อยแค่ไหน
แต่สิ่งสำคัญก็คือในช่วงอาทิตย์หน้า
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ

สำหรับใครที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวตามจุดต่างด้วย
เพาะยอดเขายอดดอยต่างนะครับ
นี่คือภาพรวมของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป